ดีนางสาวแอมคุณผู้ชมมันก็เป็นไปตามความคาดหมาย
แต่เมื่อวานนี้ที่เราไม่ได้พูดถึงชื่อของท่านออกมาตั้งแต่ตอนแรก
เพราะว่าก็ต้องให้เกียรติการแถลงข่าวของตำรวจ

ในที่สุดในที่สุดนะครับ
ก็ออกหมายจับก็คือรองผู้กำกับอดีตสามีของแอม
ส่วนตัวแอมนี่เขาบอกว่าโดนออกหมายจับอีกนะ
สารนครปฐมนะครับได้อนุมัติหมายจับพันตำรวจโทวิทูล
อดีตสามีของแอมใช่ไหมข้อหาอะไรบ้าง
ร่วมกันยักยอกทรัพย์ร่วมกันช่อกงทรัพย
แล้วก็ร่วมกันปลอมแปลงเอกสาร
หลังจากทราบว่านะครับตัวเองเนี่ยถูกออกหมายจับ
ทางรองอ๊อฟเนี่ยนะก็สีหน้าเคร่งเครียด
มาถึงโรงพักนะครับก่อนที่พนักงานสอบสวนเนี่ย
จะไปแจ้งข้อหาที่บ้านพักเสียอีก

แล้วก็ส่งตัวรองอ๊อฟรองวิทูลเนี่ยนะนะครับ
อดีตสามีของนางสาวแอมไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สโมสรตำรวจ
ระหว่างเดินทางเขาบอกว่าก็มีการสังเกตสีหน้าสีตา

แม้นักข่าวพยายามจะถามแล้วก็ตามลองฟังดูครับ

ของแด้ไปจำนำจริงเหรอครับ ท่านหลังมีส่วนรู้เห็นอะไรกับคุณแอมไหมคะ
มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรู้เห็นไหมครับผม ระวังกระจก
ระวังกระจกแตก เดี๋ยวลองระวังกล้องระวังกล้อง
รถเอาไปจำนำไหมคะพี่รถที่เอาไปจำนำไหมคะ จนนำไปสู่การออกหมายจับอันนี้ท่านรองจะอธิบาย

ขวาครับขวาขวา กระทำของแอมมาโดยตลอดนะครับท่านรองครับ รองคะรองอยากชี้แจงข้อหาอะไรไหมคะ นี่มีการฉ้อโกงกันจริงไหมฮะท่านรองฮะท่านรอง มีการฉ้อโกงไหมฮะ ขอทางหน่อยครับ เอานี่แหละครับนักข่าวก็พยายามถามในทุกประเด็นที่เราสงสัยนะครับ
พอมาถึงสโมสรตำรวจนักข่าวก็พยายามถามอีก
เกี่ยวกับข้อหาที่รองวิทูลถูกแจ้งจับแต่รองวิทูลก็นิ่งเฉยไม่ตอบคำถามอะไรเหมือนเดิม
เบื้องต้นจากการสอบปากคำนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยบอกว่า
รองอ๊อฟเนี่ยนะครับให้การดีขึ้นให้การดีขึ้นแปลว่าอะไรอะ
ให้การดีขึ้นแปลว่ารับสารภาพข้อหาตามหมายจับฮะตามหมายจับนะ
ทั้งนี้ข้อมูลสำคัญที่ทำให้ตำรวจสามารถขอหมายจับรองอ๊อฟก็คือการตรวจสอบพบว่า
หลังจากนายแด้เสียชีวิตรองอ๊อฟไปขับรถนะไปรับแอมนะครับที่อุดรธานีนะครับ
แล้วก็เป็นคนขับรถเชฟโรเลตแคปติว่าสีขาวของแด้จากอุดรธานีมาจำนำที่คอนถมหรือนครปฐมนะครับ
โดยเอาไปจำนำกับเพจนะรับจำนำรถยนต์น่ะ ในกรณีนี้ทำให้รองออฟถูกแจ้งข้อหายักยอกทรัพย์คุณผู้ชม นะครับ
ส่วนข้อหาร่วมกันช่อกงและใช้เอกสารราชการปลอมนั้น เป็นกรณีเกี่ยวกับการสวมทะเบียนรถแล้วก็เหตุอื่นๆอีก หนึ่งถึงสาม เหตุการณ์ครับ
ส่วนจะเข้าข่ายร่วมกันฆ่าหรือไม่เนี่ยรองโจ๊กบอกว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาคาดว่าจะสามารถออกหมายจับได้ภายในสัปดาห์นี้
เพราะติด อ้าวเพราะติดวันหยุดราชการสี่อ๋อสัปดาห์หน้าขออภัยคุณผู้ชม สัปดาห์หน้าเพราะว่าวันนี้มันหยุดแล้วนี่ราชการเนี่ย ครับ
ฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นู่นแหละจันทร์นะครับเบื้องต้นผบตรมีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนแล้วนะครับ
แล้วก็ให้พนักงานสอบสวนคัดค้างการประกันตัวและส่งตัวไปคุมขังที่เรือนจำจังหวัดนครปฐม
นอกจากนี้นะครับนอกจากนี้ยังมี การเรียกสอบปากคำ ผู้หญิงคนสนิทนะครับของรองออฟอีกคนชื่อน้อยนา อ้าวน้อยนาเป็นใครอะคุณผู้ชม
บางสื่อก็มีรายงานเอาไว้แล้วนะครับรายงานไปบ้างแล้วว่าน้อยหน่านะครับเดี๋ยวจะขยายผลว่ามีส่วนรู้เห็นด้วยหรือไม่ฮะ
คุณผู้ชมคะทีนี้พอออกหมายจับแล้วเนี่ยนะมาดูหน่อยค่ะ พ่อของหนึ่งในเหยื่อแชร์มรณะเนี่ยนะคะมี การเปิดใจกับทีมข่าวด้วยครับ
แล้วเปิดใจเรื่องนี้เปิดใจว่าอะไรเพราะว่าอะไรรู้ไหมทางพ่อของหนึ่งในเหยื่อเหยื่อที่ว่าคือครูออสนะ อ๋อ
แล้วเนี่ยคือคุณพ่อของครูออสพ่อของครูออสบอกแบบนี้บอกว่าพ่อจำได้แม่นเลยนะ
ว่าแอมเนี่ยมากับรองผู้กำกับแล้วมาทวงเงินพ่อถึงที่ตลาดเลย
เขาขับรถมาแต่ตัวของรองวิทูลไม่ได้ลงมาจากรถค่ะ
คุณพ่อคุณพ่อของครูออสนะคะคุณพ่อภัยบูลสามบุญมี
ซึ่ง ครูออสเป็นหนึ่งในสมาชิกวงแชร์เหยื่อมรณะ
พ่อคิดว่าทั้งรองอ๊อฟแล้วก็แอมก็น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่แล้วแหละ
พ่อกับแม่จำได้แม่นเลยนะ
แอมกับรองอ๊อฟน่ะมาด้วยกันมาหาพ่อถึงที่ตลาดนี่แหละ
แล้วก็บอกว่าพ่อลูกพ่อน่ะเป็นหนี้นะ
แต่ว่าจริงในแชทไลน์ที่คุยกันกลายเป็นว่า
ลูกพ่อไม่ได้เป็นลูกหนี้นะแต่ลูกพ่อเนี่ยหมายถึงครูแอมเนี่ยนะ
เป็นเจ้าหนี้แต่หากเป็นฝ่ายทวงตังค์แอม
ไม่ใช้หนี้ให้หรอกไปทวงกับคนตายเอง
แล้วแอมก็ยังต่อว่าพ่อพ่อพ่อพูดแบบนี้

วันที่ครูออสเสียชีวิตในตอนเช้าเนี่ยนะ
แอมมาหาที่บ้านแต่เช้าเลย แล้วสามีที่เป็นรองผู้กำกับ อืม
ขับรถมาส่งค่ะ คือรองวิทูลขับรถมานะไม่ได้ลงมาจากรถ
ทีนี้พอพอมีคนมาที่บ้านเยอะกลายเป็นว่า
รองวิทูลก็ขับรถออกไปเลยแล้วบอกว่าเดี๋ยวไปหากาแฟกินก่อน
คือไม่ได้อยู่เจอคนนะคะทีนี้ก็เลยถามไงพ่อพ่อ
เวลาแอมมาหาพ่อคือปกติแอมเข้ามาคนเดียวไหม
พ่อบอกแบบนี้ว่าปกติเขาไม่ได้มาคนเดียวเขาจะมากับสองคนนั่นแหละ
ก็มามากันกับสามีเขานั่นแหละพ่อกับแม่จำหน้าได้แม่นเลย
เขาไม่มา ถ้าเขามาด้วยกันเขาว่าเขาไม่รู้ได้ไง
ทวงเงินผมตรงนี้เลย อ๋อเขามาทวงเงินที่ตลาดด้วย
แต่พอลูกผมเสียแล้วหาว่าลูกผมเป็นหนี้เขา
ยืนยันใช่ไหมว่าพ่อจำหน้าเขาได้ คือก็มาเดินมาเนี่ย อ่า
แล้วเขาบอกว่ายังไงไปบ้านเขาก็ไปตอนลูกตายใหม่ใหม่
ไปทั้งคู่เหรอ ไปแต่เขาไม่ลงรถ
นี่ค่ะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะคุณผู้ชมทางเพื่อนของครูออสเนี่ย
เขาโพสต์คลิปนะวันงานศพของครูออสอะ ในเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม
ที่ทำลูกศรชี้อยู่อันนี้คือแอมนะ เห็นแค่ด้านหลัง
คือมาร่วมงาน ใช่ใช่แล้วมาร่วมงานแล้วก็ร้องไห้
วันเผาศพครูออสอยู่ด้วยค่ะลองดูคลิปนี้หน่อยนะ
ในคลิปนั้นน่ะเพื่อนครูออสเขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยนะ
บอกว่าวันเผาศพเจ๊ออสมันก็มา
มานั่งร้องไห้เช็ดน้ำตาอยู่ในกลุ่มญาติญาติ

คิดเลยว่ามันนั่นแหละคือต้นเหตุที่ทำให้เขาต้องตาย
ขอให้ทุกศพที่ตายด้วยน้ำมือมันได้รับความยุติธรรมเร็วด้วยเถอะ
อันนี้เพื่อนของครูออส
มีการเอาคลิปวันงานมาโพสต์แล้วก็เขียนแคปชั่นแบบนี้นะคะ
แล้วเราก็เลยไปถามพ่อของครูออสเหมือนกันไง
ว่าพ่อคะ วันชาปนกิจครูออสน่ะแอมเข้ามาหาเข้ามาคุยอะไรไหม
คือก็มาบอกกับพ่อบอกว่าเพิ่งคุยกันตอนกลางคืน

ไม่คิดเลยว่าจะจากไปเร็วขนาดนี้
แล้วเนี่ยช่วงห้าคืนที่ผ่านมาที่มีงานสวด
เสียใจนะที่หนูไม่ได้มาร่วมงาน
เพราะว่าหนูทำใจไม่ได้เพื่อนหนูตาย
แล้วก็ร้องห่มร้องไห้อันนี้พ่อบอกนะว่า
มาบอกกับพ่อแบบนี้ญาติทุกคนแปลกใจไง
ว่าแบบเอ๊ะจริงเพื่อนครูออสเนี่ย
ญาติก็น่าจะพอเคยเห็นหรือว่าคุ้นหน้าคุ้นตาบ้าง
นี่มาโผล่อีกทีนึงคือวันเผาเลย
แล้ววันสวดไม่ได้มานี่แหละค่ะ
คือข้อมูลจากฝั่งของ พ่อของครูออสนะคะ ครับ
จากการเสียชีวิตของครูออสอีกคนนึง
แล้วสำคัญด้วยเพราะว่ามีความสัมพันธ์กับแอมแด้
แด้เนี่ยคุณผู้ชมเสียชีวิตไปเมื่อสิบสองมีนาคม
จำได้ใช่ไหมว่าวันนั้นเนี่ยจะมีการฉลองวันเกิดให้กับแอม

จริงแล้วแด้ตั้งใจจะเปิดตัวแอมนะ
ให้เพื่อนได้รับรู้แต่มาพบว่าแด้เสียชีวิตไป

นักข่าวของเราไปคุยกับ อาสากู้ภัย
ที่ ทำ หน้าที่ในวันนั้นนะ เขาก็อ้างว่าภรรยาเป็น ภรรยาอย่างเดียว
แล้วเดี๋ยวฟังดีคุณผู้ชมว่ากู้ภัยเขาเห็นอะไร
นี่ครับคนนี้คือนายพฤษปรีชา
เป็นพนักงานกู้ภัยฉุกเฉินมูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานี
เล่าให้ฟังว่าช่วงเช้าวันนั้นเนี่ยสิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อย

ตอนสายได้รับแจ้งจากกู้ภัยจุดอำเภอหนองหานว่า

ตัดมาอีกทีบ่ายสองในวันเดียวกัน
ก็รับแจ้งอีกทีว่ามีคนเสียชีวิตในห้องเช่าพื้นที่ตำบลสามพร้าว โดยการรับแจ้งทั้งสองครั้งทั้งตอนสายและตอนบ่ายสอง คนที่หมดสติกับคนตายเป็นคนเดียวกันก็คือแด้ครับ
แล้วพอพี่พศปรีชาคนนี้เนี่ยพี่กู้ภัยคนนี้นะไปถึงที่เกิดเหตุ
ในห้องก็พบศพนายแด้
นอนอยู่บนที่นอนกลางห้องครับ
ใส่กางเกงชั้นในสีฟ้าตัวเดียวนี่ฮะตอนที่ไปพบศพ
ในห้องเนี่ยไม่ได้มีร่องรอยการต่อสู้ไม่ได้มีร่องรอยถูกทำร้ายแต่อย่างใด
ตอนนั้นพี่พศปรีชาบอกว่าเห็นแอมนั่งร้องไห้อยู่หน้าห้องครับ
ไม่ได้พูดอะไรนะแล้วตามตัวนายแด้เนี่ย
ไม่ได้ใส่เครื่องประดับด้วยแต่เห็นแอมใส่สร้อยทองที่คอ
ตอนนั้นพี่พศปรีชาก็บอกว่าอ๋อน่าจะเป็นทองของแอมเองนี่แหละ
แต่ว่าในมือนี่สิในมือของแอมคุณผู้ชมดูไหมเห็นไหม
มือซ้ายของแอมกำสร้อยทองเอาไว้ แล้วในที่เกิดเหตุก็มีเพื่อนผู้หญิงสองคนของแอมด้วย
แต่แอมก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะแล้วพอเจ้าหน้าที่นำศพนายแด้ขึ้นรถไป
ก็นำไปส่งที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีแต่ว่าแอมไม่ได้ขึ้นรถไปด้วยครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่าแอมเนี่ยได้ตามไปโรงพยาบาลหลังจากนั้นหรือเปล่า
อันนี้ความจากฝั่งกู้ภัยฉุกเฉิน
มีภาพอีกภาพหนึ่งอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นครับ
แล้วก็พระเลี่ยมทองแล้วก็สร้อยข้อมือทองคำด้วย
แต่ตอนที่แด้เสียชีวิตไปแล้วแล้วเจ้าหน้าที่ไปเก็บร่างของแด้เนี่ย
กลับไม่มีนะไอ้สร้อยทองหรือว่าสร้อยข้อมือในตัวแด้ไม่มี
แต่ไอ้สร้อยคอในรูปเซลฟี่ของแด้ ไปอยู่กับแอมครับ
ตอนที่แอมเนี่ยมาดูศพนี่ฮะภาพทางขวาเนี่ยคุณผู้ชม
ตอนที่แอมมาดูศพแล้วใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ยจะเห็นว่าแอมสวมสร้อยทองเส้นเดียวกับแด้อยู่เลย
แล้วมีรายงานว่าหลังจากแด้เสียได้หนึ่งวันแด้เสียวันที่สิบสองมีนาวันที่
แอมเอาสร้อยข้อมือไปขายในราคา แปดหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท
พอถัดมาวันที่สิบแปดมีนาคมแอมก็เอาสร้อยทองพระเลี่ยมทองไปขายในราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ

หลังจากนั้นแอมก็ขับรถเชฟโรเลตแคปติว่าสีขาวของแด้กลับกรุงเทพ
นี่หรือเปล่าเป็นหลักฐานที่ยืนยันได้ว่าสิ่งที่แอมทำลงไปประสงค์ต่อทรัพย์นะครับ